ตามติดความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงครับที่จะไปแข่งซีวีลีกนะครับ
ที่เวียดนามก็เดินทางไปเรียบร้อยโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลก็บอกนะครับว่า
นุสราต้อมคำจะเข้ามาช่วยเติมเต็มในฐานะสตาฟโค้ชเรื่องของจังหวะตัวเซตนะครับ
ก็เป็นปัญหามาตลอดเหมือนกันในช่วงหลังของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
ซึ่งโค้ดด่วนก็มองถึงจุดนี้ที่ต้องเร่งในการแก้ไข
แฟนบางส่วนก็เดินทางไปส่งนักกีฬานะครับมีการประกาศรายชื่อ
จริงแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นตัวหลักหลายคนแล้วครับจะขาดเพียงแค่หัทยาบำรุงสุข
แล้วก็มีนุสราต้อมคำที่เข้ามาเสริมเป็นสตาฟโค้ชเนี่ยครับตามภาพที่เห็นเลย
โค้ชด่วนก็บอกว่า นุสราเนี่ยจะเข้ามาช่วยเรื่องของการพัฒนาเรื่องแท็กติกตัวเซตให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขาดจังหวะแบบนี้อยู่แล้วก็กระบวนการที่ละเอียดสำหรับการเซต
ก็เลยให้นุษราเนี่ยเข้ามาช่วยส่วนนี้ครับ
ก็ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะว่านักกีฬาเราติดภารกิจในเรื่องของการไปแข่งแข่งขันทั้งถ้วยพระราชทานก่อแล้วก็อุดมศึกษานะครับรายการนี้เราเตรียมในเรื่องของการ ร่วมกันในการแข่งขันนะครับเราจึงจัดผู้เล่นที่ต้องผสมกันไปแล้วก็เมนหลักยังคงอยู่เพราะว่าเราต้องเน้นเรื่องของการฝึกซ้อมมากขึ้นเพราะว่าเกมที่เราต้องไปเจอในอีก สองสาม เกมข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ทัวร์นาเมนต์ข้างหน้านะเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องเตรียมความพร้อมของทีมของเรา
ครับผม ส่วนอัชราพรคงยศนะครับ
โค้ชบอกเลยนะครับแล้วก็สกิลพื้นฐานต้องแม่นยำมากขึ้น
ก็จะเป็นการทดลองระบบทีมด้วยที่พยายามจะเปลี่ยนมาในช่วง สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ เน้นย้ำเรื่องร่างกายมากๆค่ะเราก็ทำร่างกายกันมาตลอดแล้วก็ทำกันมาอย่างอย่างหนักมากค่ะ
ร่างกายแล้วก็ skill ที่เป็นพื้นฐานค่ะเราก็แบบสร้างความแม่นยำมากขึ้นใน skill ด้วย
แล้วก็ร่างกายด้วยหนูก็มองว่าร่างกายเราก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้รวมได้ได้ลองระบบทีมที่เราแบบพยายามปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนกันมา
ในช่วงระยะเวลา สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ถือว่าซ้อมแล้วก็ทดสอบระบบทีม
โปรแกรมการแข่งขันนะครับ สี่ สิงหาคม สี่โมงเย็นเจอกับอินโดนีเซีย ห้า สิงหาคม
ในเวลาเดียวกันพบกับฟิลิปปินส์และหกสิงหาคมก็จะเริ่มแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มเจอกับทางเวียดนามครับ
ไปต่อกันที่กีฬามหาวิทยาลัยโลกครับครั้งที่สามสิบเอ็ดที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนไฮ
ก็คือเทคอนโดครับสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ
เจ้าของเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกสองสมัยซ้อนนะครับรอบชิงเจอกับทางแม่เวดินเซน
แชมป์โลกคนล่าสุดก็เพิ่งเจอกันมานะครับในศึกชิงแชมป์โลกที่อาเซอร์ไบจาน
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยน้องเทนนิสแพ้ไปแต่ว่าครั้งนี้ครับแก้ตัวสำเร็จนะครับ
เอาชนะไปทั้งสองยกเลย ห้าสาม ห้าหนึ่ง คว้าเหรียญทอง สาม สมัยติดต่อกันอย่างยิ่งใหญ่
และเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ทำได้ด้วยครับ